มาดูอีกเหตุหนึ่งนะครับตำรวจจังหวัดอุดรธานี
สามารถไปจับกลุ่มตัวชายเกาหลีสัญชาติอเมริกันได้นะครับ
เพราะว่ามีพฤติการในการหลอกหญิงสาวไปมีเพศสัมพันธ์
และที่สำคัญมีการถ่ายทั้งคลิปวีดีโอไว้มีการบันทึกภาพไว้
โดยคนที่ถูกจับได้เขาบอกเขาไม่ได้เอาไปขาย
เขาแค่ต้องการเอาเก็บไว้ดูนะครับแต่ตำรวจก็ไม่เชื่อพฤติการ
ก็เชื่อว่าน่าจะเอาคลิปไปขายต่อ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีรวบตัวนายไรอันแจ
อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ชาวเกาหลีถือสัญชาติอเมริกัน
ผู้ต้องหาหลอกมีเพศสัมพันธ์กับเด็กและก็หญิงสาว
แล้วก็ถ่ายคลิปโดยตำรวจเข้าไปจับกลุ่มได้
ที่ห้องเช่าไม้หลวงถนนประชาอุทิศเขตเทศบาลนครอุดรธานี
จากการตรวจค้นห้องก็พบหญิงสาวอายุ สิบเจ็ด ปี นุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ในห้อง
แล้วก็พบทั้งยาไวอากร่าถุงยางอนามัยเจลหล่อลื่น
ดีวีดีเซ็กทอยคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและอุปกรณ์ต่างอีกเยอะเลยนะครับ
โดยผู้ต้องหาพยายามทุบทำลายฮาร์ดดิสทิ้งเมื่อเปิดคอมพิวเตอร์
เจ้าหน้าที่ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าไปพบทั้งภาพนิ่ง
ภาพวีดีโอเป็นภาพของเด็กผู้หญิงเปลือย
แล้วก็มีภาพของผู้ต้องหาคนนี้มีเพศสัมพันธ์กับเด็กหญิงด้วย
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การว่าได้เช่าห้องพักอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
ได้ประมาณปีเสร็จแล้วโดยทำอาชีพขายรถจักรยานยนต์มือสอง
อินเตอร์เน็ตก็จะซื้อบริการทางเพศกับเด็ก
แล้วก็หญิงสาวอายุไม่เกินสิบแปดปีโอ้โหนะฮะ
แล้วก็จะถ่ายวีดีโอไว้ดูเท่านั้นผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้ส่งขาย
ด้านหญิงสาวเล่าให้ฟังว่ารู้จักกับผู้ต้องหามาประมาณ ห้าถึงหก เดือน
ผู้ต้องหาหลอกมีเพศสัมพันธ์กับเพื่อนในกลุ่มรวมทั้งตัวเองหกคน
โดยให้เงินครั้งละ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ซึ่งขณะมีเพศสัมพันธ์
เขาก็จะถ่ายคลิปไว้ตลอดด้วย
แนวทางการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาทำอาชีพขายรถบังหน้า
หลอกมีเพศสัมพันธ์กับเด็กสาวแล้วก็ถ่ายคลิปไปขาย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ
สำหรับหญิงสาวนั้นก็ได้มอบให้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นำตัวไปสอบสวนแล้วก็ส่งให้ผู้ปกครองในการที่จะดูแลต่อไปครับ